ก็จะมีวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามาเที่ยวงาน
มีหมอลงหมอลำก็จะไปสนุกสนานกัน
ทีนี้เขาก็ตามไปที่โรงพยาบาลไปเจอชายพิการคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นญาติของคู่อริเขาไปกระทืบเขาจนบาดเจ็บปางตายครับคุณผู้ชม

กันไปหมดเลยอะครับเนี่ยภาพเหตุการณ์ที่มีคนเขาถ่ายเอาไว้เป็นวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะกัน
บริเวณหน้าตึกฉุกเฉินเป็นตึกอุบัติเหตุของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาอำเภอสวาท ตำบลสวาทอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ก็มีตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรบพอของโรงพยาบาลก็เข้าไปห้ามปราม
วัยรุ่นที่ก่อเหตุก็แยกย้ายกันไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองของวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา นางสาวคณิษฐา เปตุลานะฮะเป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายเอาไว้นะฮะก็บอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยที่หมู่บ้านโคกสูงแล้วก็หมู่บ้าน
สมบูรณ์เขามีการจัดงานบุญบ้างไฟที่วัดโคกสว่าง
ชาวบ้านก็จะไปรวมตัวกันนะไปทุกเพศทุกวัยแหละคนในหมู่บ้านแล้วแน่นอนพอมีงานมีเวทีหมอลำก็จะมีวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามานะฮะแล้วก็มาทำร้ายร่างกายวัยรุ่นในหมู่บ้านจนบาดเจ็บกู้ภัยก็เลยนำตัวคนเจ็บเนี่ยนะฮะเธอกับชาวบ้านเองก็ตามไปดูคนเจ็บที่โรงพยาบาลด้วย
เพราะว่ากู้ภัยก็นำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลขณะที่ยืนรอเยี่ยมอยู่นั้น
วัยรุ่นต่างถิ่นตามมาเข้าไปต้องการจะไปเจอ
คนที่เขาทำร้ายนี่แหละแต่ไม่เจอ
ไปเจอนายแสนชัยจันดีอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็น พี่ของคนเจ็บที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่นายแสนชัยเนี่ยเป็นคนที่มีขาขวาพิการเขาเดินไม่ได้เหมือนคนทั่วไป
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปเจอนายแสนชัยนะฮะแล้วก็ทำร้ายเลย
คุณคณิตถาเขาบอกว่าเขาไม่คิดเลยนะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้จะทำร้ายคนพิการได้เพราะว่าคนพิการคนนี้เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แล้วที่สำคัญไปทำร้ายถึงโรงพยาบาลนะครับ

ตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับอยู่ที่โรงพยาบาลยโสธรซึ่งขาขวาเขาเนี่ยเขาเดินไม่ได้เหมือนคนปกติเพราะว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนนะครับแล้วนายแสนชัยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ไปดูหมอลำพร้อมๆกับญาติแล้วก็นายสวัสดิ์น้องชายเขาที่มาจากกรุงเทพมาร่วมงานบุญบั้งไฟนะฮะพอกลางดึกก็กลับมานอนที่บ้านเพราะว่าเขาเมาและกลับบ้านก่อนนะครับส่วนนายสวัสดิ์เนี่ยตามกลับมาบอกว่าเนี่ยพี่มีวัยรุ่นต่างถิ่นมารุมทำร้ายหลานชาย
เพราะ เข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ถูกทำร้ายเหมือนกันนะโดนใช้ไม้เนี่ยฟาดหัวแขนแล้วก็ขากู้ภัยก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลจากนั้นตัวเขาเองเนี่ยคุณแสนชัยกับญาติเนี่ยก็พากันขับรถกระบะไปนะไปที่โรงพยาบาลสักพักใหญ่เนี่ยก็มีกลุ่มวัยรุ่นเดินเข้ามา หาเรื่องที่บริเวณด้านหน้าที่จุดเกิดเหตุก่อนที่ตนจะถูกวัยรุ่นกลุ่ม
นี้ทำร้ายร่างกายนะฮะแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีคือถูกส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับโอ้โหอุกอาจมากเลยนะฮะทางด้านของนายสวัสดิ์ซึ่งเป็นน้องชายของนายแสนชัยก็บอกว่าคืนเกิดเหตุยังมีวัยรุ่นต่างถิ่นสามสิบคนนะมาอยู่ที่หน้าเวทีมาเต้นนะครับ ซึ่งวัยรุ่นในหมู่บ้านก็เต้นกันอยู่
ก็เต้นกันอยู่สักพักเนี่ยวัยรุ่นในหมู่บ้านถูกวัยรุ่นต่างถิ่นใช้ขวดเบียร์ฟาดหัวนะครับจนมันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเขาอยู่หลังเวทีก็เลยออกไปช่วยหลานชายที่ถูกทำร้ายจนถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นรุมทำร้ายเช่นเดียวกันกระทั่งมีการนำตัวหลานกับตัวเขาเนี่ยส่งโรงพยาบาล
นายแสนชัยพี่ชายก็ตามไปดูอาการแล้วก็ถูกวัยรุ่นต่างถิ่นตามมาที่โรงพยาบาลแล้วก็ถามว่าใครเป็นญาติของนายสวัสดิ์
พี่ชายก็บอกว่านี่ผมเนี่ยเป็นญาติและสุดท้ายวัยรุ่นก็ลุมทำลายพี่ชายเขาอีกจนสลบไปเลยครับ
เขาไม่คิดเลยนะว่าคนก่อเหตุจะกล้ามาก่อเหตุในโรงพยาบาลแบบนี้แล้วก็ไม่เกรงกลัวกับกฎหมายเลยนะครับ
ยกถามชื่อว่าใครเป็นญาตินายสวัสดิ์ ทันดีเขาก็บอกว่าเขานี่แหละ แค่เขาก็ยกมือแค่นั้นแล้วเขาก็ตีเลยไม่เคยคิดเลยว่ามันจะไปทำถึงขนาดนั้นเราเราเคยเห็นแต่ในคลิปที่อื่นใช่ไหม โอ้ยมันเกินไป สถานที่ราชการมันมันก็ไม่เว้นนี่มันมันไม่ใช่คนแล้ว มัน มันไม่ใช่คนอะ เหมือนแบบมันไม่เกรงกลัวกฎหมายอะ
ส่วนโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเริงนกทาเองก็จะต้องรอทางตำรวจเองตรวจสอบว่า
มีทรัพย์สินราชการเสียหายมากน้อยเพียงใดแล้วก็จะมีการแจ้งความเพื่อเอาผิดให้ชดใช้กันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมเอาจริงคนที่เจ๋งจริงเนี่ยนะเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำหรอก
แล้วก็มานั่งก้มหน้าสำนึกผิดเวลาโดนจับแล้วบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจหรือว่าผมไม่รู้
คนเจ๋งจริงเขาไม่ทำกันแบบนั้นนะคะ